ไปดูผลงานของน้องเมย์ครับในการแข่งขันแบตมินตันหญิงเดี่ยวนะครับ
ที่นครดูไบสหรัฐอารับเอมิเรตครับ
น้องเมรัชนกอินทนนท์มือเจ็ดของโลกจากไทยนี่แหละครับพบกับ
หวังอี้ฮานมือ สามของโลกจากจีน ผลปรากฏ ว่าน้องเมย์ครับ ตอน แรกก็ ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะ
แม้ว่าจะเอาชนะไปก่อนในเกมแรก ยี่สิบเอ็ดต่อ
แต่มาพลาดท่าแพ้ในอีกสองเกมต่อมาที่คะแนน สิบเก้าต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบเอ็ดต่อยี่สิบเอ็ด ครับ

และนับเป็นการแพ้หวังอี้ฮานตลอดทั้ง สิบเอ็ด ครั้งที่พบกันมาครับ
ส่งให้นัดสุดท้ายน้องเมนั้น
ซึ่งมีสถิติชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ต้องลุ้นเข้ารอบในการพบกับหวังซีเซียนมือสองของโลกจากจีนในช่วงเย็นวันนี้นะครับ
วันแรกครับเจมี่โดนาซันโปรวัย สี่สิบ ปีจากเวลส์ครับ
ทำเก้าเบอร์ดี้แบบไม่เสียโบกี้ครับก่อนจบวันที่สกอร์เก้า under par เป็นผู้นำเดี่ยว
ขณะที่อันดับสองครับมีร่วมกันสามคนที่สกอร์หกอันเดอร์พาร์ได้แก่
ชินรัฐพดุงศิลป์และจนัทสกุลพลภัยศาลสองโปรไทย
รวมทั้งไซเกลกาเซียจากสเปนครับ
ส่วนผลงานของนักกอล์ฟที่น่าสนใจก็มีโปรอาร์มกิรเดชอภิบาลรัฐ
ที่มี สาม อันเดอร์พาร์อยู่อันดับที่ สิบสอง ร่วม
ขณะที่บับบ้าวัสซันอดีตแชมป์เดอะมาสเตอร์สองสมัยจากสหรัฐครับ
มีหนึ่งอันเทอร์พาร์อยู่อันดับที่ สามสิบสาม ร่วมส่วนทางด้านโปรช้าง
ทงชัยใจดีมือหนึ่งของไทยนะครับ
ตีเกินไป หนึ่ง โอเวอร์พาร์อยู่อันดับที่ หกสิบ ร่วมครับ